น้องหมูป่าทั้ง๘ท่านนะครับ
ในส่วนของน้องหมูป่าทั้ง แปดท่านนะครับ
ก็ได้เคลื่อนย้ายออกจากบริเวณถ้ำ
แล้วก็เข้าไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ

การเคลื่อนย้ายเนี่ยทำไปสองวันนะครับ
เมื่อวานซืนเนี่ยชุดแรกเนี่ยสี่คนนะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มเด็กอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี
ส่วนสี่คนหลังที่เคลื่อนย้ายไปเมื่อวานนะครับ

ก็เป็นกลุ่มอายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ปี
กลับเรียนว่าเราดูแลทุกคนอย่างดีนะครับ
ข้อสำคัญที่สุดอย่างที่ผมกราบเรียนตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะครับว่า
ออกมายังไงผมยังเชื่อว่าเป็นสัปดาห์หรือ สามสี่ วัน
ถึงจะปกติหรือจะกินข้าวแบบปกติได้
หรือถึงจะพูดคุยแบบปกติได้โดยที่ไม่ต้องควบคุม

เรายืนยันว่าน้องสี่โค้ดหนึ่ง
แล้วก็คุณหมอแล้วก็หน่วยซิลอีกสามคน

วันนี้ถามตรงรับไม้ต่อคือรับไม้ต่อกันมา
คุณผู้ชมนะจริงเอาจริงแล้วเนี่ยไม่รู้กี่วันแล้วด้วยซ้ำไป

นี่ไปเรียกเขาแบบนี้

ว่าก็ว่าเถอะไม่ได้อุ้มท้องเข้ามาด้วยเลย
ไม่ได้ช่วยคุณแม่เขาคลอดเลยเนี่ยนะคะ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการ
คือสามารถพูดได้เต็มปากว่าไม่เป็นทางการนะคะ
เพราะว่าทางการจะรอคนเดียวเท่านั้นที่พูด

ที่เรามักจะใช้อ้างอิงอย่างไม่เป็นทางการกันมาก่อน
ออกจากถ้ำเรียบร้อยแล้ว
จังหวะนี้ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยรอพี่หน่วยซิลสี่ท่านให้ออกตามมานะคะ
แล้วก็จนถึงโรงพยาบาลแบบนับเฮลิคอปเตอร์นับรถเนี่ยนะคะก็สิบเอ็ดคนแล้ว
นับตั้งแต่สองวันที่แล้วด้วยมาจนถึงวันนี้เนี่ยสิบเอ็ดแล้ว
รออีกสองที่เราจะนับรถตู้นะคะต้องใช้หน่วยแบบนี้
เพราะว่าของจริงก็ไม่น่าจะกินเวลานานนัก
หลังจากที่ทุกคนออกมาหมดแล้วรวมพี่ซิลด้วยนะคะก็น่าจะมีการแถลงข่าว
วันนี้จะคุยกันอีกครั้งกับแพทย์เวชศาสตร์การบินค่ะ

ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะคุยกับท่านแรกก่อนเลยนะคะ
คนที่จะบอกเราได้ว่าแต่ละแต่ละท่อนแต่ละท่อนที่รับไม้ต่อกันเนี่ย

ไปคุยกับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ

ค่ะยังไงยังไงคะคุณโอตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้กำลังดีใจครับดีใจ ที่ได้รับรายงานว่เออเออเออ
ล่าสุดหมูป่าคนที่สิบสองแล้วก็สิบสามเนี่ย

ตอนนี้กำลังรอการยืนยันแต่ก็เชื่อเหลือเกิน

แล้วก็กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
น่าจะมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นภารกิจที่สมบูรณ์แบบตามที่ทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมได้บอกไว้
เมื่อประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
ที่บอกว่าวันนี้จะนำหมูป่าที่เหลืออีกห้าคนออกมาให้ได้
รวมถึง หมอหนึ่งคนแล้วก็หน่วย ซิลอีก สามคนรวมทั้งหมดวันนี้เก้าคน ค่ะ
ก็น่าจะนำออกมาได้ทั้งหมดแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้อย่างสมบูรณ์แบบ
แล้วก็ส่งกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะคุณยุธยาปกติแล้วคุณยุธยาตอนนี้อยู่ที่อบตโป่งผาใช่ไหมคะ

คือเราเนี่ยก็ทีมสำคัญเหมือนกันเพราะของเราเนี่ยจะรู้ก่อนคนอื่นเลย
เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่จะได้ยินอย่างเป็นทางการถูกไหมคะ
คือตอนนี้เห็นเริ่มมีจัดโต๊ะมีจัดไฟอะไรกันยังคะ

คือมีใครมาจัดโต๊ะมาดึงผ้ามาอะไรยังคะ
ยังครับยังยังถ้าตามปกติแล้ว
น่าจะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแบบสมบูรณ์ของวันนี้
ซึ่งวันนี้เองก็เป็นการสมบูรณ์แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
คืออย่างถ้าเป็นปกติเหมือนทุกวันก็จะต้องรอให้
หมูป่าทุกคนที่ช่วยมาในวันนี้
ส่งถึงโรงพยาบาลแล้วก็ยืนยันว่าทุกคนปลอดภัย
จากนั้นก็จะมีการแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่า
จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของทางผู้บัญชาการส่วนอำนวยการร่วม
ซึ่ง ท่านก็คงอยากจะให้มั่นใจ
ก่อนที่จะมาตอบคำถามมาบอกกับสื่อมวลชนว่า

ซึ่งต้องบอกว่าสามวันที่ผ่านมาก็เป็นข่าวดีมากเลยครับ
และวันนี้ก็คิดว่าน่าจะยิ่งเป็นข่าวดีที่สุด
ที่ภารกิจทุกอย่างน่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะวันนี้ฝนตกเยอะไหมคะ
โอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนเช้ามืดตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เตรียมจะมารายงานอยู่ที่อบตโป่งผา
คือฝนตกหนักมากแล้วก็ตกต่อเนื่อง
จนสายก็ไม่หยุดจนประมาณสักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา

ตอน ที่ทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมมาแถลงเนี่ย อืม
ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฝนก็เริ่มหยุด
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีที่มามาแถลงก็ยืนยันเหมือนกันว่า

คือกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกอยู่แล้วว่า
วันนี้เนี่ยน่าจะมีฝนประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย

เฉพาะ อำเภอแม่สายเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ

ก็หนักจริงก็ยอมรับหลายคนก็กังวล
แต่ว่าเมื่อช่วงสายทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมก็ยืนยันว่า
แม้ว่าฝนจะตกหนักเนี่ยก็ไม่ไม่เป็นผลที่จะทำให้มีน้ำเข้าไปในถ้ำได้
เพราะว่าทุกหน่วยงานเนี่ยที่ทำก่อนหน้านี้ยังทำเหมือนเดิมครับ
พี่จอมขวัญเพราะว่ามีการสูบน้ำก็ยังสูบเหมือนเดิม
มีหน่วยลาดตระเวนเนี่ยประมาณ สี่ร้อย นาย
ทั้งทรบตำรวจทหารกรมอุทยานก็ยังคงขึ้นไปบนเขา
แล้วก็คอยดูว่าทางที่น้ำจะไหลเข้าไป
ในเขาที่เคยที่เคยทำฝ่ายทดน้ำไว้
แล้วก็ทำทางเบี่ยงน้ำไปยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า
ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ก็คือยังไม่มีน้ำไหลเข้าทางนี้
ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงก็ยืนยันเมื่อเช้านี้ก็หายห่วงไป
แล้วจากนั้นมาในช่วงบ่ายนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแดดจ้ามาก
จนถึงช่วงไม่มีฝนตกเลยครับหายห่วงได้เรื่องนี้
ค่ะคุณยุธยาคะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
นักข่าวจะรู้สักก่อนก่อนที่จะมีการแถลงข่าวเนี่ยสักกี่นาทีคะ
ว่าเดี๋ยวจะมานั่งแถลงข่าวกันแล้วนะคะ
ประมาณห้านาทีก็ได้ครับ
เร็วมากเร็วมากใช่ครับคือจะเป็นการแจ้งพอทางผู้บัญชาการส่วนอำนวยการร่วมเนี่ย
จะมาแถลงข่าวก็จะแจ้งไปยังทางประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเชียงราย
หรือว่าประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่นะครับที่เราอ่า

ก็จะบอกภายในแบบห้านาทีหรือไม่ถึงสิบนาที
นักข่าวก็เตรียมกันเลยครับแล้วก็ตั้งโต๊ะนะเดี๋ยวนั้นเลย
จะไม่ได้บอกจะไม่บอกนานมาก

ถ้ามีแล้วส่งไลน์กลับมาบอกดิฉันด้วยนะคะ
ได้ครับแต่บอกบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าเป็นเป็นข่าวดีแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ค่ะแล้ว

เนี่ยนะคะถ้าเราเอาตามแหล่งข่าว

เพราะทางการเราจะนับแค่ผู้ว่าท่านพูด
คือก็บอกแล้วว่าหมูป่าออกมาครบแล้ว

แล้วก็ระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยรอพี่ซิลออกมา
อันนี้ข่าวเดียวกันเนอะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวการแถลงข่าวไม่แน่ใจว่าจะค่ำ

แต่ว่าถ้าเอาวันนี้ตอนที่เรานับกันอยู่
ภารกิจแหมจะเรียกว่าจะเรียกว่าเกือบเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถูกไหมคะ ใช่ครับ

จริงภาพที่ที่ทีมข่าวในพื้นที่เห็นเนี่ย
แน่นอนว่าหมูป่าคนที่เก้าคนที่สิบคนที่สิบเอ็ดเนี่ย
ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลอันนี้เป็นภาพที่ทีมข่าวทุกคนเนี่ย

ก็รอหมูป่าคนที่สิบสองกับสิบสามที่มีรายงานว่า
ออกมาจากถ้ำแล้วก็คงจะรอรายงาน
คือถ้าเกิดออกมาบริเวณปากถ้ำเนี่ยก็
หน้าทีมข่าวทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนกันว่าออกมาแล้ว

ค่ะคุณยุธยาเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า
ส่งข่าวมาปุ๊บเดี๋ยวเราคุยกันปั๊บเลยนะคะ
ตอนนี้ขอบคุณนะคะ ได้เลยครับขอบคุณครับ

ผ่อนคลาย มันดีใจมันดีใจครับครับ

เนี่ยที่เขาเรียกคนแปลกหน้าที่อยากจะเข้าใจ
อยากเจอเขาไม่รู้เขารู้จักเราเปล่านะแต่เราอยากเจอ
คุณผู้ชมคะอย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อวาน
คือจริงมันมีอีกหลายประเด็นที่มันจะเป็นลูกต่อเนื่อง
นะคะเขาออกมาแล้วอ่า

เขาจะร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ที่หมอจะยืนยันได้ว่า

อดแม่ได้แล้วกอดพ่อได้แล้วกอดญาติได้แล้วนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตกลงจะมีโรคใหม่ที่ออกมาไหม
ซึ่งคุณหมอบอกเราเมื่อวานไม่ได้แปลว่าจะต้องเจอ
แต่มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่จะต้องกักตัวไว้ตรวจ

เอาอันนี้ก่อนค่ะคุณหมอที่เขาพูดกันเยอะเลย
แม้ว่านายกจะออกมาชี้แจงแล้ว

ยาสลบตกลงเนี่ยต้องไม่ใช้คำว่ายาสลบแล้ว ครับ

เพราะถ้าสลบนี่ปฏิบัติการอาจจะยากกว่านี้ไหมคุณหมอ?
ผมว่ายากมากครับเพราะว่าการที่ทำ
คือผมลำเลียงคนไข้เนี่ย
ผมมีหลาย ๆ เคสที่มันหนักมาก ๆจำเป็นต้อง
ต้องให้คนไข้เป็นอัมพาตไปเลยหมายถึงว่าชั่วคราวนะครับ
คือจำเป็นต้องให้ยาขนาดขนาดหนัก
เพื่อที่จะไม่ต่อต้านหรือว่าไม่ทำให้ภารกิจนั้นมันล้มเหลวเนี่ย

แต่การจะให้ขนาดนั้นเนี่ยผมจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ผมจะต้องมีการมอนิเตอร์เรื่องของหัวใจ
สัญญาณชีพทั้งหลายอย่างเข้มข้นเลย

แต่ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าจะต้องสลบเลยแล้วก็แบบลึกมาก
เอาเอาพากันมาตั้ง ห้า ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันเป็นความเสี่ยงสูงมาก อืม
เพราะว่านั่นหมายความว่าจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วต้องมีอุปกรณ์ที่ผมว่าเยอะแยะไปหมดเลย

น้องจะต้องไม่สามารถควบคุมทางเดินหายใจตัวเอง

เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เขาบอกนะคะคือไม่ใช่ยาสลบ
แต่ถ้าจะเรียกให้ถูกคืออาจจะมีการใช้ยา
เพื่อลดความวิตกกังวลความตื่นตระหนกที่เขาจะต้องเจอ
ใช่ไหมคะเขาต้องเรียกว่ายาอะไรคุณหมอยายา
จริง มันมีหลายระดับ มันมีระดับ ใช่ครับ อาจจะให้รู้สึกแค่ผ่อนคลาย หรือมัน มันจะอ่ามันจะมีระดับ เพื่อใช้ยังไงคะ อ่า
คืออย่างที่นำเรียนว่าการออกมาทางน้ำอันตรายในเรื่องของพานิค
เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกผ่อนคลายบ้าง
นะครับ อาจจะอาจจะขนาดว่ารู้สึกตัวทำตามคำสั่งได้ อันนั้นก็อาจจะเป็นเป็นเป็นไปได้เหมือนกัน
หรืออาจจะลึกไปกว่านั้นเล็กน้อย นะครับอาจจะเรียกว่าให้ให้ให้พี่ๆสองคนเนี่ย ค่ะ
ช่วยกันพามาอย่างสบายหน่อย
คือมันจะใช้เพื่อการเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้น
ลดอาการตื่นตกใจ กระทันหันที่อาจจะเกิดขึ้น ใช่ครับครับ
เหมือนกับลดความกังวลอะไรอย่างนี้ไหมคุณหมอ?
เป็นไปได้ครับ มันอาจจะง่ายๆแค่แค่ยาเม็ดธรรมดาสมมติ
อาจจะง่ายขนาดนั้นหรืออาจจะลึกขึ้นมาหน่อย
จะเริ่มมีการฉีดยาแต่ให้มันต่อเนื่องยาวนาน

คุณผู้ชมคะแต่ว่าเรื่องนี้ใดก็แล้วแต่เนี่ยต้อง
ถ้าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอธิบายอย่างเป็นทางการ

แต่ตอนแรกมันเป็นสิ่งที่พูดกันเยอะมาก
ว่าอะไรยังไงอย่างนี้ได้หรือไม่นะคะ
แต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคือเขาเอาหมอเข้าไป
ตั้งแต่ตอนวันที่ยังไม่ได้เริ่มออกมาชุดแรกเลย
นะคะเพราะฉะนั้นปฏิบัติการนี้รอบครอบนะคะ

จะไปอีกที่ที่หน้าโรงพยาบาล

ไปนับรถตู้กันนะคะว่าหมูป่ามากี่คนแล้วค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะไปที่หน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ไปคุยกันกับคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ค่ะ

เล่ามาเลยนับได้กี่คันแล้ววันนี้คะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ

ค่ะ เข้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
หลังจากนั้นนะคะหมูป่าคนที่สิบ
แล้วก็คนที่สิบเอ็ดค่ะไล่กันมาเลย
คราวนี้สองคนพร้อมกันนะคะในเวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาที
และหมูป่าคนที่สิบเอ็ดก็เป็นสิบเก้านาฬิกาสองนาทีห่างกันเพียงนาทีเดียว
ตอนนี้ก็ทั้งหมดสำหรับล็อตล็อตนี้นะคะ
ก็สามคนแล้วค่ะเราก็รออีกสองคนคือคนที่สิบสองและสิบสามค่ะ
ได้มีใครส่งสัญญาณแววอะไรมาหรือส่งไลน์มายังคะ
ว่าออกจากตรงนี้แล้วนะอีกไม่กี่นาทีจะถึงนะมีส่งสัญญาณมายังคะ
ตอนนี้มีรายงานนะคะว่าหมูป่าคนที่สิบสองและสิบสามเนี่ยอยู่โรงพยาบาลแพทย์สนาม
อันนี้เราก็ต้องรอดูดิฉันนั่งฟังรอฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์มาอยู่ค่ะว่า
จะมาเมื่อไหร่ยังไงถ้ามาเมื่อไหร่เราจะมีสัญญาณทันทีว่า

ตำรวจก็จะปิดการจราจรบนถนนสนามบิน

จะมีสัญญาณเป่านกหวีดให้ผู้สื่อข่าวนะคะ
แล้วก็ปิดการจราจรเราก็จะเห็นอย่างภาพเมื่อวาน
แสงไฟแว๊บมาจากสุดถนนสนามบิน

รถพยาบาล ลำเลียงจากเฮลิคอปเตอร์
ไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
คุณกั้งเขาบอกไว้ไหมคะว่า
คนที่สิบสอง สิบสามซึ่งเราเราได้ข่าวตรงกันนะคะว่า
คืออย่างเพจที่เรามักจะเข้าไปดู
คือก็จะบอกว่า สิบสอง สิบสาม เนี่ยออกมาแล้ว

ทีนี้วันนี้มีพี่ตำรวจแถวนั้นแจ้ง
หรือว่าในกลุ่มนักข่าวแจ้งกันเองไหมคะ
ว่าหลังจากหมูป่าสิบสองหมูป่าสิบสามแล้ว
จะมีเจ้าหน้าที่จะมีตำรวจจะมีทหาร
ก็มีรายงานนะคะว่าจะมีทางทีมคุณหมอ

คือคนที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด
ว่าจะเป็นต่างชาติหรือเป็นไทยหรือเป็นหน่วยใด
ก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนคือพอหมูป่าสิบสามคนมาแล้วเนี่ยนะคะ
ทุกคนที่เข้าไปปฏิบัติงานจะมาที่โรงพยาบาลเดียวกันใช่ไหมคะ
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จะเป็นแห่งเดียวค่ะ
ที่จะรองรับทั้งสิบสามคนและทางเจ้าหน้าที่ค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
เขามีข่าวยังคะว่าจะให้อยู่ชั้นเดียวกันเลย
เตรียมรับเอาไว้หรือว่าจะแบ่งพื้นที่กันยังไง

ท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์ เจษฎาโชคดำรงสุขนะคะ
ท่านก็ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับท่านผู้อำนวยการ

แล้วก็ท่านผู้ตรวจราชการสุขภาพเขตหนึ่งนะคะ

ชั้นแปดของโรงพยาบาลที่นำตึกอุบัติเหตุสิบสี่ชั้น
ทำเป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะ
จะถูกรับรองทั้ง สิบสาม ชนิด
แต่ว่าสี่คนแรกตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ

คนที่เป็นล็อตสองเมื่อวานนี้ก็จะอยู่จะอยู่อีกล็อกหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าสี่คนแรกก็ต้องมีการตรวจร่างกาย
แล้วก็ตรวจหาเชื้อโรค หนึ่งถึงสอง วันผลแล็บถึงจะออกค่ะ
แล้วก็ให้ญาติเนี่ยสามารถที่จะเข้าเยี่ยมได้
แต่ว่าผ่านห้องกระจกในระยะห่างสองเมตร
อืม แล้วก็อาจจะมีห้องเขาเรียกว่าห้องแยกโรคอะค่ะถ้า

ห้องแยกโรคนี้ค่ะเขาก็จะมีระบบ ควบคุมโรค
ตามมาตรฐานของการควบคุมโรคนะคะ
ก็เหมือนว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นผู้ที่เข้าใกล้
ก็ต้องสวมชุดสีขาวแล้วก็คลุมหมวกใส่ชุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอ๊ะคุณกั้งเขามีบอกไว้ด้วยไหมคะ
ว่าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันเนี่ยนะคะ
ว่าหมูป่าสิบสามคนออกมาแล้วมาถึงโรงพยาบาล
แล้วก็ทีมทุกทีมที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่มารวมกันที่โรงพยาบาลแล้ว
ที่โรงพยาบาลค่ำวันนี้คุณหมอ
ไม่ว่าจะเป็นประหลัดหรือผอโรงพยาบาล
จะออกมาแถลงข่าวค่ำวันนี้ไหมคะ?
ข้อมูลนี้มีการสอบถามไปยังไลน์ของกลุ่มประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาล
ว่าจะมีการแถลงข่าววันนี้หรือวันพรุ่งนี้
แต่ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่มีการที่จะยืนยันนะคะว่าจะแถลงข่าวหรือไม่
ซึ่ง ขณะเมื่อคืนนี้นะคะก็มีการแจ้งช่วงประมาณอืม

ซึ่งต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะว่าจะมีการแจ้งหรือไม่
เช่นเมื่อเช้านี้ค่ะก็เป็นการแจ้งของอาการของน้อง
ทั้งแปดคนแรกก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็คือสี่คนแรกที่เข้าไปล็อตแรกเลยค่ะทุกคนค่ะ
อุณหภูมิในร่างกายต่ำคุณหมอบอกว่าเป็นอยู่ในถ้ำเป็นเวลานาน

ฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิร่างกายต่ำคุณหมอก็เลยดูแลด้วยเครื่องให้ความอบอุ่นนะคะ
จนตอนนี้เป็นอาการเป็นปกติแล้ว
แต่ว่าพบสองคนที่ผลเอ็กซาเรย์ปอดผิดปกติ
สงสัยว่าจะเป็นปอดอักเสบเบื้องต้น
แต่ว่าตอนนี้คุณหมอได้ดูแลอยู่ในอาการที่อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะก็มีแผลถลกที่เท้าขวา
แต่ว่าเช้าวันนี้นะคะทุกคนไม่มีไข้แล้วค่ะ
ทำกิจวัตรประจำวันได้เองรับประทานอาหารได้เองนะคะ
เมื่อค่ำวานนี้แพทย์ก็เลยอนุญาตให้ญาติเนี่ย

ส่วนสี่คนเมื่อวานนี้ค่ะก็เหมือนกันค่ะ
อุณหภูมิในร่างกายต่ำนะคะคุณหมอก็ให้ความอบอุ่นด้วยเครื่อง
เครื่องมือให้ความอบอุ่นจนอาการเป็นปกตินะคะค่ะค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงค่ะก็มีภาวะหัวใจเต้นช้าผิดปกติค่ะ
คุณหมอก็แก้ไขอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว
แล้วก็อีกคนมีแผลถลอกที่เท้าขวานะคะ
อาจจะเป็นอุบัติเหตุในระหว่างที่เดินออกมาหรือว่าดำน้ำค่ะ
ก็เลย รักษาก็ตอนนี้ทุกคนอาการเป็นปกติปกติดี
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันค่ะว่าไม่มีอะไรเป็นที่น่ากังวลเลย
ทุกคนสดชื่นแจ่มใสดีโดยเฉพาะสี่คนแรกค่ะ
เมื่อเช้าบอกคุณหมอว่าอยากทานขนมปังทานช็อกโกแลต
คือคุณหมอจะให้ทานอาหารเหลวอยู่ตลอดเวลานะคะ
แต่ว่าคุณหมอก็เลยอนุญาตให้ทานขนมปังทาช็อกโกแลตได้ค่ะ อืมค่ะ
คุณพัชรวรินคะเดี๋ยวเราเนี่ยวางโทรศัพท์กันก่อน
แล้วให้คุณพัชรวรินเนี่ยนะคะไปเงียบฟังไปเงียบหูฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์
มาปุ๊บเดี๋ยวต่อสายคุยกันต่อเลยนะคะ
คุณผู้ชมอะไรก็ดีไปหมดเลยตอนนี้แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าที่ผ่านมา
มีคนจำนวนมากที่เราอาจจะไม่ได้รู้ชื่อไม่รู้หน้าไม่รู้สังกัดนะคะ
ที่อยู่เป็นคนปิดทองหลังพระอีกเยอะนะคะ
ซึ่งทุกคนทราบซึ้งดีเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเท่านั้นเองว่า
คนนี้ชื่อนี้คนนั้นชื่อนั้นนะคะ
มีอีกจำนวนมากทีเดียวที่ช่วยกันในรอบนี้
ขอความรู้คุณหมอค่ะ เอาอย่างนี้ก่อนนะคะที่เรา
จะถามต่อไปนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าการแถลงข่าวล่าสุดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือทุกคนที่พูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็กซาเรย์ปอดแล้วว่า
เหมือนกับมีอาการปอดอักเสบเบื้องต้นนะคะ
มีร่างกายอุณหภูมิต่ำอันนี้ชุดสองนะคะ
รวมถึงหัวใจเต้นผิดปกติตามข่าวที่ออกมาเนี่ย
อันนี้คือผ่านไปแล้วเพราะตอนคุณหมอแถลงเนี่ยปกติดีแล้ว

เรื่องปอดอักเสบเบื้องต้นเป็นไปได้

ในถ้ำมันมันสภาวะแวดล้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่ะ

นะครับนั่นคือควันที่เป็นไอน้ำอะไรต่างๆซึ่ง
ซึ่งบางทีมันกระตุ้นภาวะบางบางโรค
เช่นหอบหืดให้มันเป็นมากขึ้นได้เหมือนกัน
รวมทั้งการถ้าเป็นหวัดสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ

เพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรคือเป็นไปได้ที่จะเป็น

บางทีอาจจะฉีดยาฉีดยาได้ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ
ก็ทำให้อาการดีขึ้นไม่น่าจะกี่วัน
และตัวพื้นฐานของน้องเขาแข็งแรงอยู่แล้วด้วย
เรื่องหิวบ่อยกับอยากกินอาหารนี้ที่ฉันต้องถามไหมคะ
ไม่ต้องถามแล้วคุณหมอเข้าไปเลย
มาที่อุณหภูมิต่ำมาก
ร่างกายอุณหภูมิต่ำมากแปลว่าอะไรคะคุณหมอ
จริงส่วนใหญ่เราจะดูที่แกนกลางอุณหภูมิแกนกลางร่างกาย

ตัวนี้มันมีผลพอสมควร
เพราะว่าในสภาวะอย่างนี้
ตอนที่อยู่ในถ้ำสังเกตไหมฮะเรามีเหมือนกับฟลอยด์ปิ้งปลาเลยนะฮะ
อันนั้นก็เป็นเทคนิคการเข้าไปดูแลตั้งแต่แรก

ระยะนั้นคือผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ระหว่างที่ดำน้ำลงมาตั้งตั้งห้าหกชั่วโมงเนี่ยนะครับ

อุณหภูมิน้ำในถ้ำประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
แม้ว่าจะใส่เวทสูทแล้ว ค่ะ

แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าได้พอสมควร
เพราะฉะนั้นอันนี้ออกมานอกถ้ำก็ต้องมีให้การดูแลต่อ
เวลาเราพูดว่าอุณหภูมิของร่างกายต่ำมากเนี่ย
ถือว่าน่าเป็นห่วงในมุมไหนคุณหมอ
คือเขาอาจจะเป็นไข้เขาอาจจะปอดอักเสบ

ส่วนใหญ่ไม่ได้มีผลต่อต่อเรื่องยกตัวอย่างเช่นระระดับความรู้สึกตั
บางทีอาจจะซึมลงอาจจะอาจจะแย่ลงได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวใจเต้นผิดปกติ
มันมาคู่กับเรื่องอุณหภูมิร่างกายไหมคุณหมอคะ
จริงมาด้วยกันได้ด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าจริงมันเป็นกลไกที่ร่างกายพยายามจะตอบสนองนะครับ

ในในกรณีในกรณีน้องเนี่ยนะครับ แค่นี้ครับ ค่ะ
ซึ่งเต้นช้าลงน่าจะมาจากอะไรคุณหมอ?
ก็อาการที่เขาเป็นอย่างอื่นเหรอ
จริงแต่สังเกตว่ามีแค่คนเดียวที่ที่พบนะครับ
คืออุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติครับ
เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้

มันเป็นไปได้อยู่แล้วที่เราเราคาดหวังว่ามันอาจจะเกิดขึ้นครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของการกักตัว
มันมีตัวเลขทั้งกักเจ็ดวันเป็นอย่างน้อย
กัก ยี่สิบเอ็ด วันเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวนะคะเอาเอาควบคุมโรค
ควบคุมโรคคืออย่างน้อยต้องดูเจ็ดวันเหรอคุณหมอ?
มันแล้วแต่ว่าเขาสงสัยอะไรด้วย
มันขึ้นอยู่กับระยะฟักเชื้อของโรคทั้งหลายทั้งหลายนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยนอกจากเราจะสังเกตไหมฮะ

มันเป็นไปได้จากค้างคาวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

โอกาสเกิด incident ในการเกิดในเมืองไทยเกิดขึ้นน้อยมาก
แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์

เราก็ต้องมีการเจาะเลือด

ซึ่งอาจจะต้องรอวันหนึ่งถึงสองวัน
ในการที่เอาให้แน่ใจว่าไม่น่ามีอะไรที่รุนแรง
เพราะฉะนั้นการเรียกว่ากักตัวก็ได้

ก็อาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดเชื้อ
แล้วก็ไม่ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อออกไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องอยู่ในพื้นที่นั้นก่อน
ตอนนี้ตอนเยี่ยมกันทางกระจกก่อนนะฮะ รอ อา
รอจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีอะไรจริง

ส่วนโรคอุบัติใหม่นี้ต้องถึงยี่สิบเอ็ดวันไหมคุณหมอ?
ถ้ามีความสงสัยมันอาจจะต้องขนาดนั้น

เพื่อที่จะต้องรอเฝ้าหมูป่ากันต่อ
คือว่าอาจจะเจอทั้งเชื้อแบคทีเรีย
หรืออาจจะเจอทั้งเชื้ออะไรนะ
ที่เจอที่เจอในถ้ำแล้วมีความเป็นไปได้

แต่น้องเขาบอกว่าน้องไม่เห็นค้างคาวนะฮะ
ก็น่าจะดีขึ้นน่าจะสบายใจระดับหนึ่ง
แต่ก็ต้องก็ต้องฉีดยาฉีดยาป้องกันอยู่ดี ค่ะ
เพราะว่าครับเวลาเขากัดเราไม่ค่อยรู้สึกตัวนัก

ก็จะคิดถึงน้อยลงอยู่ด้วยนะครับ

มีตาแดงมีปวดตามกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้ซึ่ง
ซึ่งถ้าจากไม่มีไข้ก็คิดถึงได้น้อยอยู่แล้ว
แต่จากผลเลือดก็จะพอเห็นเกร็ดเลือดต่ำบ้างอะไรบ้าง
อันนั้นก็ต้องวันวันนี้วันนี้ก็รู้แล้วครับว่ามีไม่มี
โดยทั่วไป วันสองวัน ใช่ครับ

แต่ส่วนใหญ่เราเจออาจจะเป็นเชื้อที่พบเจอบ่อย
ที่ไม่ไม่ได้รุนแรงอะไร ก็เป็นได้ครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยให้ยาไม่นานก็น่าจะกลับมาดี

แสดงว่ามันมันร่างกายเราพยายามจะต่อต้าน

ก็จะต้องส่งไปจากเลือด
ส่งไปตรวจละเอียดเพิ่มเติม

ถ้ามีความคืบหน้าตัดเข้ามาในรายการเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญอ๋ออยากถามส่วนตัว
ว่าถ้ากินอาหารเหลวมาตลอดเนี่ยนะคะ
ค่อยกินอาหารเหลวนะคะอาหารอ่อน

มันเป็นอาหารที่ดีสำหรับคนที่ฟื้นตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เพื่อไม่ต้องการให้เป็นการเสียเวลาทุกท่านนะครับ

วันนี้เห็นฝนตกก็คงจะถามว่าเรา

กลับเรียนว่าการเตรียมความพร้อมสำหรับ
ปฏิบัติการชุดที่สาม

ตั้งแต่เมื่อเช้า เช้ามืด

เชือกรอยโรยตัวการเช็คความพร้อมทั้งหมด

ท่อออกซิเจนต่างๆนะครับ
เมื่อเวลา สิบนแปดนาที

นะครับณวันนี้มีคนผ่าน

เข้าไปแล้วสิบเก้านายนะครับ
ก็คนที่ไม่เกี่ยวข้อง

เคร่งครัดนะครับแล้วเราก็จะดูแล
ช็อตต่างต่อไปนะครับก็หวังว่าพวกเราคงให้กำลังใจพวกเราเนาะ นะครับ
ทำให้วันนี้ปฏิบัติการสำเร็จรุ่ร่วงนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดี
เหตุผลที่เรา ทำได้ก็คือประสบการณ์จากวันแรกมาวันที่สองเราเร็วขึ้นสองชั่วโมง
ประสบการณ์วันนี้เราดีขึ้นอีกในการเตรียมความพร้อมทั้งหมด
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องอากาศจะเห็นว่าวันนี้ฝนตกนะครับ
แต่การยืนยันของผู้ปฏิบัติทั้งหมดนะครับหน่วยที่คุมพื้นที่บนยอดดอย
หน่วยที่คุมการผันน้ำทั้งหมดยังยืนยันว่าสภาพน้ำยังปกติดีอยู่
น้ำในถ้ำอยู่สภาพใกล้เคียงกับเมื่อปฏิบัติการเมื่อวันซืนหรือเมื่อวานนี้
เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติการวันนี้อย่างให้สมบูรณ์แบบ
เหมือนเมื่อวานนะครับดูว่ากี่ชั่วโมงนะครับ
แรกเราใช้ สิบเอ็ด ชั่วโมงในการดูแลน้องๆสี่คน
เมื่อวานนี้เราเร็วขึ้นสองชั่วโมงเก้าชั่วโมงกว่าในการดูแลน้องๆสี่คน
วันนี้ก็หวังว่าเราจะเร็วกว่าเดิมหรือเราทำได้เท่าเดิมนะครับ
ครับก็หวังว่าจะดูแลได้
แล้วเราคาดหวังว่าถ้าไม่มีสภาพอะไรผิดปกติเลยครับ
แล้วก็คุณหมอแล้วก็หน่วยซิลอีกสามคน

ขอขอเวลาทำงานแล้วกันนะฮะเพราะยืนยันว่าวันนี้
ภารกิจจะเหนื่อยกว่าสองวันแน่ๆเพราะสี่บวกสี่กับสี่
แต่วันนี้เราเป็นสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามเป็นเก้านะครับ
เราอาจจะต้องรอคอยยาวนานนะครับแต่หวังว่าความรอคอยจะคุ้มค่านะครับ
ผมฝากตรงนี้แล้วกันนะครับทุกท่านขอรอคอย
ถ้าเป็นไปได้น้องออกมาก่อนเราอาจจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยดูตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ
ขอให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ ทั้งแปดคนถึงเช้านี้นะ มีสุขภาพดี ไม่มีไข้แล้วก็ทุกคน มีภาวะ สุขภาพจิตดีนะร่างกาย สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็พูดคุยได้ปกตินะครับ

วานนี้ตอนค่ำนะคุณหมอนั่งแถลงข่าวแบบมีแซวกัน มียิ้มมีหยอกนัก ข่าวมี ครับ อืม มีความ สุข
ใจชื้นตั้งแต่เมื่อคืนเลยคุณหมอก็ต้องดูอยู่แหละ

อันนี้มันบอกกันได้เลยใช่ไหมคุณหมอว่าความกังวลตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไม่มี

วันนี้เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่ สิบโมงนิดหน่อย แล้วก็ก็มาเร็ว ก็มาเร็วครับ ครับ
คือข่าวมาตั้งแต่ช่วงช่วงบ่ายแก่นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเอาล่ะตัวเลขที่คุณพัชรวรินรายงานมาสักครู่นี้ก็คือทุ่มเศษนะคะ
ขออภัยหกโมงยี่สิบก่อนหกโมงยี่สิบแล้วก็มาทุ่มหนึ่งนาทีทุ่มสองนาทีนะคะ
ตอนนี้รอสิบสอง สิบสามอยู่ หมูสิบสองกับหมูสิบสามแล้วก็ซิลอีกสี่ อ่า ครับ ครับ
ทุกคนคงจะมารวมกันที่นี่คนที่แข็งแรงคนที่เข้าไปช่วย
คนที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ต้องมีวิธีการเดียวกันกับที่หมูป่าได้ใช่ไหมคุณหมอ จริงๆ
ต้องกลับมาตรวจสุขภาพก่อนเพื่อเป็นการเบื้องต้นด้วยเหมือนกัน

จริงผมว่ามันก็มีการเรียกว่าปนเปื้อนอยู่บ้างถ้าเกิดสมมุติว่าเรามันมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝัน
มันก็ถือว่ามีการปนเปื้อนอยู่เพราะว่าเราก็มีการคอนแท็กกันอยู่ระดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาตรวจร่างกายโดยละเอียดด้วยเหมือนกัน
ต่อให้ รู้สึกว่าสบายดีไม่มีไข้ไม่เหนื่อยไม่หอบไม่รู้สึกอะไรเลยก็ต้องตรวจ

แล้วจะต้องใช้เวลาเหมือนหมูป่าไหมคะ
จริงขึ้นอยู่กับอาการอาการด้วยนะฮะอาการอาการแสดงแล้วก็ความสงสัยเรื่องของโรคอุบัติใหม่อะไรต่างๆ
ซึ่งซึ่งก็ถ้าสงสัยขนาดนั้นอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังเหมือนด้วยเหมือนกัน ค่ะ
คุณหมออันนี้เหมือนจะพูดเล่นนะเมื่อสักครู่นี้แต่อยากทราบจริง
ว่าการที่หมอให้ การที่คุณหมออนุญาตให้หมูป่าเนี่ยนะคะกินขนมปังทาช็อกโกแลตได้
ทำไมมันถือว่าเป็นอาหารแรกเริ่มให้พลังหรืออะไรคะ?

จริงหรือเปล่าคืออันนี้คืออยากกินอะไรลองต่อลองกันหน่อย
ยังไม่ผัดกะเพราเอาอะไรดี
กะเพรานี่ก็ก็ดูดูจะเยอะไปนิดแต่ว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นขนมปังเนี่ย อาค่ะ
ผมว่าคุณหมอที่ดูแลอยู่ก็คงจะอนุโรม
เพราะว่ามันก็เป็นถือเป็นอาหารค่อนข้างจะอ่อนนะครับ

ก็เล็กน้อยก็ถือว่ายังไม่ได้เริ่มให้ปริมาณ

คุณหมอเรื่องของอาหารเนี่ยนะคะ

หมอนักโภชนาการจะต้องค่อยตรวจว่าเขาควรจะได้พลังงานเท่าไห
หลังออกมาจากถ้ำให้ร่างกายปรับตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่อาการหิวที่มันอยู่เนี่ยมันจะไม่ทำร้ายเขาเหรอคะ?
จริงกระเพาะอันนั้นน่าจะมีการเรียกว่ากระเพาะอาจจะหดไปบ้าง
ในช่วงเวลาที่อดอาหารไประยะหนึ่งเนี่ยนะครับ
ผมว่าการที่จะพอหดไปเล็กน้อยเนี่ย
การสั่งการศูนย์สมองเนี่ยให้ให้หิวเนี่ย
มันก็จะไม่เยอะเท่ากับทุกวันนี้ที่เรากินอยู่ข้างนอก

ซึ่งจริงแล้วการอดอาหารมีผลอันตรายมาก

คือจะบอกว่าหมูป่าไม่ได้ตั้งใจอดอาหารหรอก
แต่นั้นเข้าไปมันไม่พออยู่หลายวัน
เพราะฉะนั้นกรณีของคนที่อยากลดความอ้วนแล้วใช้วิธีอดอาหาร

เพราะว่าเราจะพูดถึงว่าร่างกายมันจะถูกปรับตัวไปแบบหนึ่ง

แล้วอยู่ดีถ้าคุณกลับมากินเหมือนเดิมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย

หรือมาคุยเรื่องลดความอ้วนรอหมูป่าได้ไหมคุณหมอคุณ

ในฐานะคนกู้ภัยเอาเท่าที่น้องพี่ในพื้นที่บอกได้
ไม่ว่าจะออกมาสามวันแล้วออกมาสองวันแล้วเพิ่งจะออกมาวันนี้
เขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างที่คนที่ทำงานกู้ภัยจะต้องมานั่งคุยกัน

อันนี้ต้องมีการถอดบทเรียนจริงๆ
เพราะว่าเพราะว่า จริงๆอย่างนำเรียนไปว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนโน้นเนี่ยเกิด
เกิดภัยพิบัติใหญ่ๆเนี่ยเราเราจะทำทำงานกันสเปะสปะ
ไม่ค่อยเป็นระเบียบมากนัก ไม่มีใคร command ชัดเจนนะครับ
เราก็มีการพัฒนาการของเรามากขึ้นเรื่อย
เพราะฉะนั้นทุกครั้งจะมีบทเรียนเติมเข้ามาทุกครั้งทุกครั้ง
จนครั้งนี้ผมว่ามันเป็นเหมือนมันเหมือนการซ้อมใหญ่อันหนึ่ง
ที่ที่เรามีการเรียนรู้กันมา
มีการฝึกซ้อมกันในหลายๆซ้อมย่อยมาเรื่อยๆนะครับ
ครั้งนี้จะสังเกตว่าทีมการประกาศแผนเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว
โอ้มีรถพยาบาลอีกแล้ว ครับคุณหมอ ใช่กำลังจะบอกไอ้ยังไง จากหน้าถ้ำหลวงอ่า นี่ค่ะโปรดิวเซอร์ที่ฉันบอกสดๆเลยค่ะพี่
รู้พร้อมกันเห็นพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ทำไมมันดีใจอย่างนี้เนอะปกติเห็นรถตู้ก็ไม่ได้ดีใจอย่างนี้นะ ครับ
คุณผู้ชมคะไม่ยังไม่ได้มีรายงานหรอกนะคะว่าเป็นหมูป่าไหม
หรือว่าเป็นรถคันของใครนะคะแต่ว่าเราเชื่อว่ายังไง
หมูปัดออกมาเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวถึงโรงพยาบาลแน่นอน
ถัดมาก็เชื่อว่าคงจะเป็นทีมงาน กู้ภัย คุณหมอใดๆก็แล้วแต่นะคะใช่ครับใช่ครับครับ
เอาล่ะเราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
จากทางเข้าถ้ำเลยอันนี้เราใช้คำว่าทางออกถ้ำดีกว่าเออ
คุณภูริพัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ยังไงคุณภูริพัฒน์อยู่ใกล้เห็นชัดกว่าดิฉันยังไงบ้างคะ
และตอนนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาภายหลังจากภารกิจลำเลียงหมูป่าคนที่สิบกับสิบเอ็ดออกไปแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่นั้นทำการยุติภารกิจชั่วคราวตอนนี้เริ่มภารกิจในการลำเลียงใหม่
โดยให้ตำรวจนั้นมาประจำจุดบริเวณต่างๆที่จะเคลื่อนย้ายหมูป่า คนที่สิบเอ็ด สิบสอง เออขออภัยครับคนที่สิบสอง สิบสามไปที่ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์จันกระผักแล้วครับพี่จอมขวัญครับ ค่ะ
ณขณะนี้สดเลยนะฮะเมื่อเมื่อเวลาประมาณหนึ่งถึงสองนาทีที่ผ่านมานี่เองครับ
คือที่หยุดไปชั่วคราวคือเหมือนกับจัดกำลังกันใหม่เหรอคะ
ที่หยุดในชั่วคราวเนี่ยต้องทำการประเมินหมูป่าที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็จะใช้เวลาประเมินที่สนาม
ขออภัยครับที่โรงพยาบาลสนามของกองทัพบกภายใน
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะ
ณขณะนี้เนี่ยคาดว่าความพร้อมน่าจะพร้อมละ
ที่จะส่งหมูป่าคนที่สิบสองและสิบสาม
ออกไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วก็เป็นที่ยืนยันว่าจะส่งทางเฮลิคอปเตอร์

ไปที่สนามบินเก่าครับพี่จอมขวัญครับ
และอีกหนึ่งที่ความภาคภูมิใจความดีใจของคนไทยก็คือ
ที่เข้าไปรักษาก็เดินทางออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมาอยู่ที่บริเวณสนามโรงพยาบาลสนาม
จะต้องถูกเข้าสู่กระบวนการในการตรวจร่างกาย
ณวันนี้เนี่ยภายหลังจากเสร็จภารกิจแล้ว
ทุกคนก็ต้องถูกลำเลียงไปเช่นเดียวกับหมูป่าทั้งสิบสามคน
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถพูดได้แล้วว่าภารกิจนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
หมูป่าสิบสามคนและเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยหมูป่า
ตอนนี้ทุกคนออกมาปลอดภัยหมดแล้วนะคะ
ณขณะนี้วยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
ณขณะนี้เนี่ยหมูป่าขออภัยนะครับคุณจอมขวัญครับ
ขณะนี้หมูป่านี้กำลังจะออกมาแล้วนะฮะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ขึ้นภาพอยู่หรือเปล่า

ผมว่าอีกสักครู่นึงน่าจะมีภาพออกมานะฮะ

เรียกได้ว่าภารกิจนั้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย

ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าเองไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปรักษาตัวเอง
ทุกคนนั้นปลอดภัยเสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อย
ตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนเหนื่อย
ทุกคนทำเต็มที่กับงานนี้อย่างเต็มที่
เพื่อที่จะให้ทั้งสิบสามชีวิตนั้นปลอดภัยครับพี่จอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์คะเดี๋ยวให้คุณภูริพัฒน์เฝ้าดูต่อค่ะ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ตอนนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ

วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะส่วนความคืบหน้ารายละเอียด
หรือว่าความรู้ต่างที่จะได้หลังจากนี้สำคัญมากเดี๋ยวเราคงได้พบกันอีก

เมื่อวานไม่คิดว่าจะได้พบเร็วอย่างวันนี้ก็ได้พบกัน

หมดเวลาของถามตรงนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณเขมมาสอนรอรับคุณภาคภูมิขึ้นมาจากเนินนมสาวเมื่อคืนแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่วันนี้ไม่ทราบว่าสองท่านนี้จะจูงมือกันไปตรงไหนของถ้ำ
เพราะเขาออกมาแล้วนะคะสองคนนี้ควรจะออกมาด้วยแล้วนะคะ